คุณผู้ชมครับเรื่องหมูที่ไม่หมูทำให้ท่านนายกต้องออกอาการหงุดหงิดหัวเสียนะครับ
แต่เรื่องของหมูทำไมถึงทำให้ท่านต้องมีอาการแบบนี้
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างติดตามพร้อมกันครับ
ก่อนเดินทางไปประชุมเอเปกถึงการระบาดของหมูเถื่อน
ที่สั่งให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน
แต่คำสั่งดูเหมือนจะเป็นอากาศสธาตุไม่คืบหน้า
ทำให้ปัญหาหมูเถื่อนถึงกับสร้างความหงุดหงิดใจให้กับนายกที่ชื่อเศรษฐายิ่งนัก
หากดูในด้านเศรษฐกิจปัญหานี้ส่งผลกระทบจนอาจทำลายอุตสาหกรรมหมูทั้งระบบ
และจะเชื่อมโยงไปถึงเศรษฐกิจและความมั่นคงทางอาหารของประเทศด้วย
แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายน้อย
จนถึงบริษัทเจ้าสัวยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดเนื้อสัตว์ทุกชนิด
กำลังได้รับผลกระทบอย่างมโหลานจากการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อน
ผมก็มีการสั่งการทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ต้องสาวให้ถึงรายใหญ่ให้ได้นะครับ
แล้วเรื่องของ ตลาดทุนที่ยัง เริ่มมีการขยายผลไปที่บริษัทสตาร์คแล้วก็มอเนี่ย
ก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญอย่างมาก
ขบวนการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนเหล่านี้
มีเส้นทางเข้าสู่ราชอาณาจักรไทยอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ซึ่งในทางลับของการสืบสวนพบว่า
คนใกล้ตัวนักการเมืองมีเอี่ยวกับงานนี้
นำเนื้อหมูเข้ามาในกิโลกรัมละห้าสิบบาท
เพื่อมาขายในประเทศในกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โดยมีเจ้าหน้าที่บางหน่วยอำนวยความสะดวกจากการรับใต้โต๊ะ

มาจากประเทศแถบยุโรปสหรัฐอเมริกาและประเทศเพื่อนบ้าน

เป็นผู้ออกและควบคุมใบอนุญาตนำเข้า
ซึ่งอนุญาตให้นำเข้าเฉพาะเครื่องในสุกรเท่านั้น
และต้องขอนำเข้าโดยบริษัทที่มีการลงทะเบียนไว้เท่านั้นด้วย
แต่ขบวนการหมูเถื่อนอาศัยช่องโหวและความช่อฉนของภาครัฐ
ทำทีขออนุญาตนำเข้าปลาทะเลอาหารสัตว์และสินค้าอื่น
แต่ในตู้คอนเทนเนอร์กลับบรรจุเนื้อหมูเถื่อนมาทั้งตู้
สอดไส้แทรกหมูเถื่อนเข้าไปรวมกับสินค้าที่ขออนุญาต
จึงไม่แปลกที่เร็วนี้จะสามารถจับหมูเถื่อนได้ล็อตใหญ่ในตู้คอนเทนเนอร์
หมูเถื่อนเหล่านี้เข้าประเทศมาทุกทิศทุกทาง
แต่เน้นทางน้ำเพราะขนได้ปริมาณมาก
โดยจะเทียบท่าที่ท่าเรือแหลมชะบัง
ก่อนกระจายสินค้าไปยังห้องเย็นในจังหวัดสมุทรปราการ
สมุทรสาครนครปฐมและราชบุรี
แต่ที่น่ามหัศจรรย์คือการลักลอบนำเข้าแทบจะไม่เคยจับได้
ในขณะที่ตู้สินค้าอยู่ในท่าเรือแหลมชะบัง
แต่มักจะไปจับได้เมื่อของเข้าไปอยู่ในห้องเย็นแล้ว
เมื่อสินค้ามาถึงท่าเรือจะมีการตรวจสอบเคร่งครัดทั้งเอกสารจากเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรการสุ่มตรวจสินค้าของกรมประมงและกรมปศุสัตว์แต่หมูเถื่อนยังทะลักเต็มเมือง
หลายคนจึงตั้งข้อสังเกตว่า
ที่หมูเถื่อนผ่านด่านอรหันต์เหล่านี้มาได้
เป็นเพราะความหละหลวมบกพร่องของเจ้าหน้าที่
หรืออภินิหารฆ่าเคลียร์ตู้
จำนวน สองร้อยแปดสิบสอง ตู้เนี่ยนะครับของกลางที่ได้มีการนำเข้าหมูเถื่อน
โดยสำแดงเป็นหัวปลาแซลมอนเนี่ยได้ถูกนำส่งไปที่ไหน
คือแน่นอนเรื่องนี้เนี่ยนะครับเจ้าที่รัฐจะเกี่ยวจะไม่เกี่ยวข้องเลยไม่ได้
นะครับเพราะในข้อจริงแล้วการสำแดงในลักษณะแบบนี้เนี่ย
จะทำให้ของในล็อตนี้ทั้งหมดเนี่ย
จะเข้ากินไลน์โดยไม่มีการเสียภาษีใดทั้งสิ้นนะครับ
ใน สองร้อยแปดสิบสอง ตู้เนี่ยจะไม่มีการเสียภาษีเลย
นะครับซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยจะต้องเสียภาษีตู้ละประมาณ

เส้นทางหมูเถื่อนทำร้ายทั้งผู้บริโภคและทำลายเศรษฐกิจชาติ
แม้ภาครัฐจะเร่งปราบปรามอย่างหนัก
แต่ทุกครั้งที่จับได้ไม่เคยเปิดเผยชื่อผู้กระทำความผิด
แม้แต่คดีเดียวจนมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังขบวนการนี้เป็นผู้มีอิทธิพลระดับตัวพ่อ
จนไม่มีใครกล้าหือ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน